กรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้
ง่าย น่ารักสุดๆไปเลย
ชวนชาวตลอดข่าวมาดูกระตุ๋ยเฮ้ยกระต่าย
ว่าแต่รุ่นนี้ขูดมะพร้าวได้ไหมครับ

ที่นี่คือวารินฟาร์มกระต่ายโคราช
โดยมีคุณจิราเมศดามวงเป็นเจ้าของฟาร์มนะครับ
และเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ
สำนักงานเกษตรอำเภอหนองกี่
ซึ่งเขาเลี้ยงกระต่ายขายมานานแล้วหกปีนะครับ
ว่าแต่เป็นไงมาไงถึงได้เลี้ยงกระต่ายขายล่ะครับ
จริงแล้วด้วยความที่เรารับราชการเป็นเกษตร

เราก็มองหาอาชีพเสริมเลือกกระต่าย
เพราะว่ายังไม่มีใครนิยมเลี้ยงในภาคอีสาน
ผมเริ่มต้นจากการเลี้ยงกระต่ายสวยงามจาก สิบสี่ ตัว
ลองผิดลองถูกมาก็เลี้ยงไปเรื่อยครับ
จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน
วันนี้ลูกกระต่ายไม่เพียงพอกับท้องตลาด
คุณจิราเมศบอกอีกว่าตอนนี้มีกระต่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในฟาร์มกว่า

ถ้าหากนับรวมทั้งหมดตอนนี้ก็มีกระต่ายในฟาร์มมากกว่าแปดร้อยตัวนะครับ
มีทั้งกระต่ายพันธุ์ไทยผสมเป็นกระต่ายสวยงามออกขายตามตลาด
สำหรับการเลี้ยงหรือพ่อพันธุ์กระต่ายขาย
คุณจิราเมศบอกว่าเพาะเลี้ยงเรื่อย
เพราะกระต่ายสามารถผสมพันธุ์กันได้เอง
อาศัยเพียงแค่ต้องปรับสภาพโรงเรียนให้โปร่งสะอาดและเย็นสบาย
เนื้อกระต่ายสามารถนำไปประกอบอาหารได้แทบทุกเมนูนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดย่างหัน
ได้หมดสารพัดเมนูเลยล่ะครับ
สำหรับราคาจำหน่ายกระต่ายนะครับ
หากเป็นกระต่ายสวยงามจะจำหน่ายลูกกระต่ายอายุหนึ่งเดือน

และหากเป็นกระต่ายเนื้อจะจำหน่ายตัวที่มีอายุประมาณสี่เดือน
ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยบาทครับ
จึงทำให้คุณจิราเมศมีรายได้กว่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือนเลยทีเดียว

ที่แห่งนี้จะกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ